ขยับต่อไปดูไอ้เจ้าแมวตัวหนึ่งอยู่ดีไม่รู้มาจากไหนฮะ
ไปอยู่ใต้กันชนใต้กันชนเลยนะไม่ได้อยู่ในห้องเครื่องนะ

เป็นจุดที่คนหาแทบไม่เจอขับรถอยู่ดีๆต้องเลี้ยวจอดเพื่อมาดูเจ้าแมวปริศนาฮะ

เหมือนกัน มามามาแล้ว มาแล้วมามา
มามา ออกมาออกมาออกมาเออออกมาออกมา

มามามามาออกมาออกมาออกมานะออกมามา
ช่วยเขาให้ช่วยดึงเราเลยลูกดึงออกมาดึงออกมาเขาให้ช่วยดึงออก
อุ้ยติดติดระวังคอ

ไม่ใช่ตาแมวนะตาไฟกันชนข้างล่าง
อันนี้คือรูไฟกันไฟรถนะฮะ

ยังไม่รู้ว่าเจ้าแมวปริศนาเนี่ยมาจากไหน

แต่ระหว่างที่เจ้าของรถเนี่ยเป็นสุภาพสตรีนะ
กำลังขับรถอยู่ดีแล้วหูไวมาก

ดูด้านหน้าเปิดเครื่องดูไม่เจอ

เฮ้ยอะไรนะเอาหูไปแนบไฟโอ๊ย

จากนั้นมาก็งัดไฟไฟข้างเนี่ยออกฮะ

เจ้ากันชนเอาชื่อนี้ไปแล้วกัน
เจ้าคันชนเนี่ยก็เข้าใจว่าตอนนี้

เพราะเจ้าของให้การดูแลเป็นอย่างดี

มาในลักษณะแบบนี้คงจะให้โชคแน่

คุณไม่บอกหมายเลขทะเบียนรถเหรอถ้าเออใช่ลืม

ทะเบียนรถของคุณพี่ท่านนี้

อักษรไม่เกี่ยวเลย เอาเจ็ดเก้าสองก็พอ ไม่ต้องไปตี
นะฮะนี่คือเรื่องราวน่ารักครับ